ไปต่อกันที่กองละครกันบ้างนะคะ

กองถ่ายทำภาพยนตร์ละครสามารถกลับมาถ่ายทำได้
ก็สั่งลุยให้ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเนี่ย
มาตรวจเลือดนักแสดงทุกคนเลย
แล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ถ่ายทำค่ะ
ระยะห่างระหว่างพักกอง
เครื่องสำอางของแต่ละคนไม่ใช้ร่วมกัน

เฟสชิลเอยเจลเอยแอลกอฮอลเอย
บอกเลยว่าพร้อมสุดคุณผู้ชม นะฮะ โอ้พร้อม มาก

ก็เปิดใจว่าแฮปปี้ที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง

ส่วนฉากตบตีเลิฟซีน

แต่เพื่อความปลอดภัยคุณผู้ชมค่ะ

แล้วแล้วก็มีเรื่องของการถ่ายทำ

โดนเนื้อโดนตัวเป็นใช้อุปกรณ์ในการต่อสู้แทนเหมือนกัน